อีกเรื่องหนึ่งยิงกันตายเหมือนกันแค้นสะสมอีกเหมือนกัน

น้องชายแท้เนี่ยควักปืนออกมายิงพี่สาวตัวเอง
เสียชีวิตกลางตลาดที่สุพรรณบุรีเลยค่ะ

พี่สาวปล่อยให้แม่ติดโควิด
ทะเลาะกันจากเรื่องนี้แล้วก็โอ้โหนี่
เห็นป่ะคะนี่น้องชายนะยิงเสร็จปุ๊บยังเดินมาดูร่างพี่สาวด้วย
พี่สาวหันหลังไปคือทะเลาะกันก่อนนะ
เนี่ยมีปากเสียงทะเลาะกันแล้วพี่สาวก็หันหลังจะเดินกลับไปแล้ว
เดี๋ยวลองดูนะคะเนี่ยพูดคุยเหมือนโตเถียงกันอะ
แล้วนี่จังหวะนี้อุ้ยยิงเลยอะ
แล้วเดินมาจ่อดูด้วยว่าแบบยังไง
วนหนึ่งรอบแล้วเดินไป
นี่พี่น้องกันแบบพี่น้องท้องเดียวกันนะคะ

เขาบอกว่าจริงคือระหองระแหงกันอยู่แล้วพี่น้องคู่นี้

แต่มันบานปลายมาจากเรื่องแม่ติดโควิดนะคะ
นี่คือตลาดสดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนะคะ
ลักษณะก็คือทะเลาะกันก่อน
ก่อนที่น้องชายเนี่ยจะยิงเดินตามมายิง
เนี่ยเนี่ยจังหวะตอนที่ทะเลาะกันนะคะ
เนี่ยพี่สาวก็เดินไปแบบโวยวายโวยวายกันอะนะ
เขาบอกเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเช้าเลยค่ะ

ตลาดสดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีที่ตำบลท่าพี่เลี้ยง

น้องชายเนี่ยวันที่มาตลาดก็คือจะขับรถกระบะมารับคนงานชาวเมียนมาร์ไปตรวจโควิด
เพราะเขาบอกว่าเนี่ยที่แม่ติดโควิดก็ติดจากคนงานของพี่นั่นแหละ

โอ้โหแล้วพอครอบครัวของฝั่งผู้ตายมาเห็นร่างนะ

นี่คือสามีผู้ตายนะคะคือยืนแทบไม่อยู่ต้องพยุงกันออกมาเนี่ย
ซุดลงไปแล้วร้องไห้เลยค่ะ
ผู้ตายชื่อว่านางสาวสมพรทองคำอายุสามสิบแปดปีนะคะ
ส่วนคนก่อเหตุก็คือน้องชายชื่อนายโสพลทองคำอายุสามสิบห้าปีค่ะ
พูดเลยบอกว่าทำไมต้องทำกันถึงขนาดนี้

แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแพทย์เวรโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช
ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบศพของนางสาวสมพรนะคะ
อย่างที่บอกว่าเธอเปิดร้านค้าอยู่ในตลาดสดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี
น้องชายเนี่ยตั้งใจจะขับมารับคนงานของพี่ที่มาช่วยขายของที่เป็นชาวเมียนมาร์เนี่ยไปตรวจโควิด
เพราะว่าตอนนี้แม่ติดโควิดแล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ก็บอกว่าเนี่ยแม่ติดโควิดจากคนงานของพี่นี่แหละก็เลยจะพาตัวคนงานไปตรวจ แต่ทะเลาะกัน
ซะก่อนคือพี่สาวเห็นหน้าน้องชายปุ๊บก็ถามแล้วมาทำไม คือเขาไม่ถูกกันอยู่แล้วเป็นพี่น้องที่ไม่ถูกกันอยู่แล้วอะค่ะไม่ถูกกันมาหลายปี แต่ก็ไม่แน่ใจว่าคือ
คำพูดหรืออะไรที่มันเป็นฟางเส้นสุดท้ายจะทำให้เขาก่อเหตุคืออะไร
เพราะว่ามันคงมีคำพูดอะไรสักอย่างหนึ่งเข้าก่อนที่พี่สาวจะเดินหันหลัง
ฝ่ายน้องชายเดินกลับเข้าไปที่รถนะ

กลับเข้าไปที่รถไปหยิบปืนในรถแล้วมาเจาะยิงพี่สาว
ตอนนี้เขามอบตัวแล้วนะคะไปมอบตัวเองด้วย

ส่วนทางด้านนางอัญชาลีน้าสาวของคนตายก็เล่าแบบโอ้โหตกใจเลยอะ
คิดเลยว่าพี่น้องจะมาฆ่ากันแบบนี้
คือที่ผ่านมานายโสพลคนก่อเหตุตัวน้องชายนะ

เธอบอกน้าสาวบอกเคยถูกยิงด้วย

เธอบอกเธอไม่กลับบ้านมานานเจ็ดปีแล้วเพราะทะเลาะกับหลานนี่แหละ
แล้วมาวันนี้โอ้โหพอมารู้ว่าหลานชายก่อเหตุยิงหลานสาว

แต่เขาก็มีปัญหากันอยู่แล้วนะ
คราวนี้ลุงถึงขั้นเอาขวานจามหัวหลานจนตายนะครับ โอ้โห
แม่ของหลานซึ่งก็คือน้องสาวของลุงโดนไปด้วย

ไฟเผาอีก น้องสาหัสอยู่ นี่อุดรธานีฮะ ลุง โอ้โห
โอ้โหท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมานะฮะ อะไรขนาดนั้นนะคะ
สพเมืองอุดรธานีได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบนะครับ บ้านหลังนี้อยู่ที่บ้านดงเค็งตำบลบ้านจันทร์
ที่อำเภอเมืองนะฮะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะแต่ยกพื้นสูงนะครับเป็นบ้านไม้นะฮะ
นางสาวทิพพวันพลตรีอายุสี่สิบปีถูกไฟลวกบาดเจ็บสาหัสอยู่
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลต้องรีบช่วยเหลือเลยนะฮะ
ขณะเดียวกันในห้องนอนของบ้าน นี่ญาติพี่น้องนี่กอดกันร้องไห้เลยนะครับ
ค่ะในห้องนอนของบ้านเนี่ยมี วัยรุ่นชายวัยสิบห้าปีชื่อนายทักดันัย
เสียชีวิตอยู่ถูกฟันด้วยของมีคมเข้าศีรษะเข้าหน้าอกแล้วก็ไหล่ซ้ายด้วย
เป็นแผลชะกันทั้งนั้นเลยนะครับเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ที่ที่นอน
คนก่อเหตุ คือนายวัญชัยพลตรีอายุห้าสิบสอง เป็นพี่สาวของนางสาวทิพวรรณที่ถูกจุดไฟเผา
และเป็นลุงของนายทักดันัยที่ถูกฟันจนเสียชีวิตนี่ฮะเมื่อสักครู่นี้นายวัญชัย
ตำรวจคุมตัวได้นะครับในบ้านหลังนี้นี่แหละนี่แหละ
แล้วก็นำตัวไปสอบสวนดำเนินคดีที่สภ.เมืองอุดรธานี นี่คนก่อเหตุนะครับ
โอ้โหนี่หลานชายแท้กับน้องสาวของตัวเองนะฮะแม่ของผู้ก่อเหตุ
ชื่อนางสิงพลตรีอายุแปดสิบปีนี่ฮะ คุณยายสิง เป็นแม่ของผู้ก่อเหตุ ค่ะ
และหลาน เป็นยายของหลานชายที่ถูกฟันจนตาย เป็นยายของหลานด้วย
เป็นผู้เสียหายคนเดียวเลยนะเนี่ย คือคุณยายสิงห์เนี่ยบอกว่าช่วงเช้านะ
เมื่อวานเนี้ยก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยนายวัญชัยเนี่ยเขามีปากเสียงกับนางสาว
ทิพวันอยู่แล้วพี่น้องเขามีปากเสียงกันเรื่องผูกเปรยวนนอนขวางทางเข้าออกบ้าน
นายวัญชัยเนี่ยใช้มีดไปตัดเชือกของเปรย์เลยนะ นี่นี่นี่เห็นไหม ตัด จนขาดเลยค่ะ อ๋อ
นางสาวทิพวันตอนนั้นน้องสาวเนี่ยนอนอยู่ที่เปรย์นะ ร่วงตกพื้น
หลังจากนั้นทักดันัยหลานชายเห็นแม่เนี่ยร่วงตกพื้นนะ คือ มีผงมีแผลเลยอะ
ก็เลยไปต่อว่าลุงเกิดการโต้เถียงชกต่อยกันเกิดขึ้นยายบอกยายนี่แหละเป็นคนเข้าไปห้ามให้เขาแยกย้ายกัน
ตกค่ำนายวัญชัยตั้งวงดื่มเหล้ากับเพื่อนจนเมาอีก แล้วได้ยินเสียงหลานชายเนี่ย
ร้องด้วยความเจ็บปวดเสียงดังอยู่ในห้องนอน ก็เลยเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเลยเข้าไปดูนะ
พบว่านายวัญชัยเนี่ยเข้าไปทำร้ายหลานชายแม่เขาก็เข้าไปช่วย
พอแม่เขาเข้าไปช่วยเนี่ยนายวัญชัยเนี่ยเอาน้ำมันเบนซินนะฮะ
ราดใส่ตัวน้องสาวแล้วจุดไฟเผานะครับ ตัวของน้องสาวเนี่ยวิ่งหนีออกมาจากห้องให้ญาติ
ช่วยกันดับไฟนี่ฮะไฟม่งไหม้เสื้อพงเสื้อผ้าหมดเลย
เขาก็พาตัวนางสาวทิพวันเนี่ยเรียกรถกู้พงกู้ภัยช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ไปดูในห้องเนี่ยพบว่าฝ่ายของนายทัศนัยเนี่ยถูกขวานจามศีรษะจนเสียชีวิตไปแล้ว
คนที่ฟันนี้เป็นอะไร คนที่ฟันมีศักดิ์เป็นอะไร
พ่อแม่ลุงค่ะ ลุงเขาค่ะ ใช่ค่ะ ฮะ ลุงเขาตายบ่ ฟันเปอีนี่นอนอยู่อีถือน้ำห้อนพดเนี่ย ฟันเปอีนี่ตกลงผู้หลานว่า

ฟันหลานลงมาเจอน้องเอาน้ำมันลาดเลยเหรอ เขามาห้าม

น้ำมันลาดเลยเผาเลย

ซื้อน้ำมันมาเตรียมไว้ครับ เบื้องต้นค่ะ

ก็นำมาประกอบพิธีที่วัดสามัคคี

ด้วยก็คุณพ่อบอกเลยค่ะบอกว่าถ้าชาติ

มาเป็นลูกพ่ออีกนะ ขอให้ลูกเด็กชายพระวินัยหลักงามกลับ กลับมาเป็นลูกพ่ออีกครั้งนะ ให้ลูกพ่อไปสู่สุคติ

สามคน ผู้ตายเนี่ย
เป็นคนโตอายุสิบห้าปีแล้วก็มีคนกลางอายุ

เจ็ด ขวบค่ะ จริงๆ น้องทักดนัยเนี่ยเคย
ประสบอุบัติเหตุโดนไม้แทงตาขวา

ด้วยนะคะใช่ค่ะน้องก็เลย
เป็นผู้พิการทางสายตาค่ะข้างหนึ่ง

ซึ่งคุณแม่ก็เป็นคนดูแลลูกทั้งสามคนนะคะ

ของแม่น้องทักดันัยเนี่ยก็เอาลูกไป

รักมากก็ตามใจยาย

ตก บกพร่อง ปกติ โทรคุยกับแล้วก็แต่ทาง โทรศัพท์ครับ

เรียนต่อมสี่หรือว่าปวชค่ะ
จนกระทั่ง อยู่ลูกสาว โทรมาแต่ผมบอกครับบอกว่าให้สมัครเรียน
คนกลางโทรมาบอกว่าพี่โดนทำร้าย

สั่งสอนโอ้โหพอรู้ว่าแบบถึงตายเนี่ยช็อก

คิดว่าเป็นหลานเลยบ่ครับ

ก็มีเออาเนี่ยครับแต่ว่า
แต่ก่อนน่ะก็คือมีคนอยู่หลาย

มีการใช้อารมณ์ครับ ครับผม

ลงคอขนาดนี้ครับถามว่าให้อภัย

แล้วเนอะ คดีนี้ตำรวจ